ตกลงเธอควรจะชอบผู้ชาย

เพราะว่าในไอจีเนี่ยนะพักหลังเนี่ย
เริ่มจากนี่คุณครัวเคลียร์นอน

มีรูปจูบปากจูบคอผู้หญิงด้วยกันบ่อยคุณ
ซึ่งนะเธอเนี่ยเดินทางมาโปรโมทเออนะ

เรื่องราวความรักเข็มทิศจะไปทางไหนจ๊ะ
มีไม่มีพี่แจ๊กกะลินต้องอาจจะต้องสืบมากกว่านี้นิดนึง

ว่าเราสนิทสนมกับผู้หญิงกันเอง

ใช่คือเราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะคะ
เหมือนสุดท้ายแล้วเพื่อนสาวคนนั้นของเราเนี่ย
ปัจจุบันมีแฟน ใช่เขามีความสุขดีเรามีความสุขดี อ่า

เหมือนเจอกันก็ยังกอดยังหอมแก้มกัน
แต่เรามองว่ามันปกติเนอะ

ก็เป็นแบบมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะคะ

ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะจ๊ะแต่เป็นเพื่อนนักแสดงสาวคาริสานั่นเอง
คนนี้นะคะก็เป็นสาวคนสนิทของหนุ่มติสนั่นเองนะคะ
คุณเป้อารักษ์นั่นเองค่ะ
เออนะคะเดี๋ยวจะให้มองตามกันไป
คือเขามาโปรโมทซีรีส์เป็นละครด้วยนะคะ
เป็นเรื่องที่รับบทค่อนข้างแบบแรงเหมือนกัน

ที่เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นในสังคมโรงเรียน
ก็ลองไปตามดูกันได้ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะคะ